คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปบุกห้องเรียน
แต่เป็นห้องเรียนของผู้สูงอายุ

เขาได้มารวมตัวกันทำกิจกรรม

มีอารมณ์ดีอายุยืนยาวสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โรงเรียนแห่งนี้อยู่ที่จังหวัดสตูนค่ะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าเขาสนุกสนานแล้วก็มีการร้องเพลงกันด้วยนะ

ร้องเพลงเนี่ยฟังจังหวะท่วงทำนอง

เด็กร้องได้ทุกคนเลยโรงเรียนของเราน่าอยู่

เป็นเด็กนักเรียนของโรงเรียนนี้เดี๋ยวคุณก็ได้ไปเรียนแล้ว

เป็นความน่ารักค่ะคุณผู้ชมของบรรดาผู้สูงอายุ
โครงการโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองสตูนรุ่นแรกเลย
ซึ่งตอนนี้นะคะมีนักเรียนทั้งหมดทั้งหมดห้าสิบคน
ซึ่งนักเรียนแต่ละคนก็จะเป็นผู้สูงอายุ
แกนนำที่จะช่วยสอนผู้สูงอายุในรุ่นต่อไปนะคะ
โดยวิชาที่สอนก็เน้นวิชาการ
เรื่องของวิชาชีพแล้วก็วิชาชีวิต

เช่นให้ความรู้ในเรื่องของสมาธิจิตบำบัดนะครับ
แล้วก็เป็นการเยียวยากายและจิตใจ
รวมไปถึงวิธีการล้างมือให้ถูกต้องด้วย
สุขภาพนี่สำคัญนะเรื่องของมือนะครับ

แล้วคนเท่าคนแก่เขาไม่รู้วิธีการที่จะล้างให้มันสะอาดจริงจะทำยังไง
บางทีโอ้โหล้างไม่สะอาดแล้วมีเชื้อโรคติดมือ
คนที่เขาอายุเยอะแล้วเนี่ยบางทีติดโรคง่าย
เพราะว่าบางทีภูมิคุ้มกันเสื่อมลงไปแล้วนะ

ต้องนะครับต้องล้างมือให้สะอาดให้ถูกสุขลักษณะด้วย
โรงเรียนดังกล่าวก็จะมีผู้ที่มีอายุประมาณหกสิบปีขึ้นไป
สูงสุดเขาอยู่ที่ แปดสิบสาม ปี
แล้วทั้งหมดจะมาเรียนด้วยกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพียงครึ่งวันนะ
ใช่แล้วค่ะหลังจากเปิดสอนนะคะโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งนี้
ทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพกายสุขภาพจิตดีขึ้น
มีความกระตือรือร้นกล้าแสดงออก
กล้าแสดงความคิดเห็นแล้วก็ทำกิจกรรมทุกอย่าง
เรียนรู้จากประสบการณ์ได้มีการพูดคุยกับคนในวัยเดียวกัน
ซึ่งหลักสูตรโรงเรียนแห่งนี้นะคะมีทั้งหมด เก้าสิบ ชั่วโมง
โรงเรียนผู้สูงอายุจึงเป็นสิ่งสำคัญเลย
ที่จะช่วยลดปัญหาสังคมวัยชรา
ทำให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเราเนี่ยนะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
พึ่งพาตัวเองได้ไม่ต้องขอความช่วยเหลือ
จริงนะบางทีผู้สูงอายุเขาก็ต้องการเพื่อน
ต้องการกำลังใจบางทีอยู่บ้านคนเดียวมันเหงา

พอมาเจอคนในภาษาเดียวกันรุ่นเดียวกัน
เฮ้ยว่าไงเพื่อน ถูกคอไงคุยกันถูกคอ

ไปหยามไหมไปเซ็นเตอร์พอยต์
โอ้โหยุคไหนรู้เลยนะ
มันก็มีความสุข อารมณ์ดีจิตใจแจ่มใสอายุยืนยาว ใช่แล้วค่ะ
ก็ได้เจอเพื่อนฝูงกินอิ่มนอนหลับมีความสุขมันก็มีความสุข